โปรเมเอเรียจุธานุการนะคะโปรกอล์ฟหญิงชาวไทยค่ะ
ก็คว้าเงินรางวัลโบนัส๑ล้านดอลลาร์สหรัฐ
คิดเป็นเงินไทยประมาณ สามสิบสาม ล้านบาทนะคะ
หรือ แปดสิบสอง ล้านบาทที่สหรัฐอเมริกาค่ะ
จบวันที่สามนะคะ เอเรียจุฑานุกาลทำสกอร์รวมอยู่ หก อันเดอร์พาร์ค่ะ
รั้งอันดับสิบสองร่วมตามหลังเลซี่ทอมสันนะคะ
ซึ่งโปรเมก็ใกล้ที่จะคว้าโบนัส หนึ่ง ล้านดอลลาร์สหรัฐ
หากว่ารอบสุดท้ายอันดับของโปรเมไม่ห่างจากคู่แข่งจะไม่ห่างจากคู่แข่งอีกสี่คนนะคะ

นอกจากนี้ค่ะก็ยังได้ แวร์โทรฟี่นะคะรางวัลสำหรับนักกอล์ฟที่ทำสกอร์เฉลี่ยต่ำที่สุดในฤดูกาลด้วยค่ะ